ครับช่วงนี้โควิดหลายคนก็อยู่บ้านไม่ต้องออกไปไหน

แต่อย่าสัมผัสให้มันแบบหนักหน่วงเกินไป

คุณยายคนนี้สั่งอาหารคุณผู้ชมเบ็ดเสร็จและยอดเงินสามร้อยสิบสี่บาท
แต่คุณยายกดผิดกดพลาดไปเพิ่มศูนย์ให้อีกสองตัว
เป็นสามหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยบาท

โอนไม่ทราบแต่พอมาดูในในบัญชีตัวเองเฮ้ย
โอนเงินไปเกินต้องเยอะเลยเห็นไหม
เขาต้องการจะเอาเงินมาคืนแต่พอถึงวันนัดหายจ้อยเลย
จ้อยอันนี้หมายความว่าคุณตั้งใจจะไม่คืนเงินใช่หรือเปล่า

เขาเอาเรื่องราวของคุณยายคนนี้มาโพสต์เล่าอีกทีหนึ่ง
คือคุณยายเขาก็สั่งเป็นแหละนะ
สั่งขนมหวานจากร้านร้านหนึ่งแถวราชวัฒน์นะฮะ
สั่งไปแปดอย่างค่าอาหารจริงแล้วมันสองร้อยกว่าบาทสองร้อยห้าสิบห้าบาท
แต่บวกค่าส่งห้าสิบเก้าเป็นสามร้อยสิบสี่บาท
นี่มันก็ขึ้นยอดเงินสามร้อยสิบสี่บาท
เหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่สิบเจ็ดกรกฎาคม
แต่ด้วยความที่ท่านก็อายุเยอะนะฮะกดเพลินไปหน่อย

จะกดสามหนึ่งสี่แล้วดันไปกดเพิ่มเป็นศูนย์ศูนย์เข้าไปอีกอะ
ก็กลายเป็นสามหมื่นกว่าบาทคุณผู้ชม
คุณยายก็พยายามติดต่อไปทางแอปนะคุณผู้ชม
ติดต่อไปยังศูนย์ติดต่อประสานงานช่วยเหลือลูกค้า
ผมก็ไม่รู้เงินใครเหมือนกันคุณยายผมใช้หมดแล้ว

แต่แต่ถ้าคุณยายมั่นใจเป็นเงินคุณยาย

เขาว่าอย่างนั้นนะฮะนัดกันยี่สิบกรกฎาคม

ถามไปต้นสังกัดก็ติดต่อไม่ได้

แล้วก็ไม่ยอมเอาเงินมาคืน

เราบอกว่าจริงแล้วคุณยายเขามีทั้งชื่อนามสกุล

แบบนี้น่าจะรวบรวมแล้วก็ไปแจ้งความดำเนินคดีได้
เพราะว่าก็เข้าข่ายเรื่องของช่อโกงเหมือนกันนะ

คือถ้าเกิดว่ามีเงินเข้าไปในบัญชีของคุณ
โดยที่คุณไม่รู้ว่าต้นสายปลายเหตุมาจากที่ไหน

ผิด แล้วมีหลักฐานเป็นแอปชัดเจน ผิด
ชัดเจนเลยจากสามร้อยเป็นสามหมื่นอะ
รีบหาคืนซะจะดีกว่านะครับ